เรื่องคือเป็นเรื่องของเสียอ้วนนะเรายังคงตามกันต่อนะฮะ
ตอนนี้มีความคืบหน้าเข้ามานะครับคุณผู้ชม
ติดตามกันเลยแล้วกันก็คือความคืบหน้าเรื่องนี้
เรื่องของเสียอ้วนเป็นผู้ต้องหา
เพราะว่าไปพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปโผล่ที่กัมพูชาครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักบัวเชษนะฮะและตำรวจชุดสืบสวนภาค๒
ร่วมกันเข้าไปตรวจค้นบ้านของเสียอ้วน
ก็ไปพบน้องชายของเสียอ้วนอยู่ภายในบ้าน
ตำรวจก็เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วก็พยาหลักฐานต่างในรถ

จากนี้ยังนำตัวน้องชายของเสียอ้วนไปสอบประคำที่โรงพัก
เพราะคาดว่าหลังก่อเหตุเสียอ้วน
และนายจิรศักดิ์ผู้ต้องหาอีกคนจะขับรถคันนี้กลับไปจอดที่บ้าน
ก่อนจะหลบหนีข้ามแดนไปกบดานที่จังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา
ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับ
เพราะว่าทั้งสองคนรู้ช่องทางการหลบหนีตามเส้นทางธรรมชาติ

แล้วก็ยังสามารถพูดจาสื่อสารกับชาวกัมพูชาได้ด้วยนะครับ
ขณะที่การตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือล่าสุดพบแล้วนะครับ
พบสัญญาณตอบรับอยู่ในเขตของกัมพูชาก็แสดงว่าน่าจะมีการข้ามแดนไปแล้ว
ขณะเดียวกันตำรวจสาแก้วยังไปพบรถทะเบียน
จังหวัดภูเก็ตเป็นรถกระบะนะครับ
เสียหลักตกข้างถนนอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ห้าครองบังในถนนสายสามห้า
เขาหินซ้อนวัฒนานครมุ่งหน้าไปยังอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
ซึ่งคาดว่าเป็นรถยนต์ของเสียอ้วนที่ใช้ในการหลบหนี
เป็นคันนี้ก็เหมือนจะเสียหลักตกข้างทางไป
หลังตำรวจตรวจสอบแล้วตำรวจระบุว่าอาจจะเป็นการจงใจคุณผู้ชม
คือไม่ได้เป็นอุบัติเหตุนะเป็นการจงใจสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
ว่ารถของเขาเสียหลักตกข้างทางไป
คือเป็นหลักฐานหลอกขึ้นมาเพื่อเบี่ยงความสนใจของตำรวจ
ให้ตำรวจเนี่ยติดตามไปที่สะแก้วเท่านั้นนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยชาวเกษม
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่า
ตำรวจได้ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงทหารตำรวจภูทรกับเชิง
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกาบเชิง

ตั้งจุดตรวจเพื่อตรวจสอบทั้งบุคคลทั้งรถต้องสงสัยที่ผ่านเข้าออกแดนต่าง
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแต่ก็ยังไม่พบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งสองคนเนี่ย
ผ่านเข้าออกไปแต่อย่างใด
คาดว่าทั้งสองคนน่าจะใช้เส้นทางธรรมชาติข้ามพรมแดนไปยังกัมพูชานั่นเองครับ
ซึ่งรถกระบะที่ทางเจ้าหน้าที่ไปเจอที่ว่าตกอยู่ข้างทางในจังหวัดสระแก้วเมื่อสักครู่นี้
รวมถึงรถอีกคันหนึ่งที่ตำรวจชุดทำงานคลี่คลายคดีนี้ยึดมาได้เนี่ยก็คือ
ที่ไปยึดมาจากบ้านพักหลังหนึ่งของเสียอ้วน
สองคันนี้เนี่ยนะคะก็ถูกนำมาไว้ที่สพนาจอมเทียนเรียบร้อยแล้ว
โดยห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวจะได้เอามาตรวจสอบ
แล้วก็พิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงภายในรถทั้งสองคันนี้
โดยในช่วงบ่ายวันนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยผู้บัญชาการระดับสูงของตำรวจภูทรภาคสอง
และจังหวัดชนบุรีก็จะเดินทางมาแถลงข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะคะ